คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลนะคะ
แฟนหลายคนบ่นคิดถึงแล้วว่าเมื่อไหร่จะกลับมารับงานสักทีนึง
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้พี่หญิงลีได้โพสต์คลิปนะคะที่ตัวเองเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดบริเวณใบหน้าเป็นครั้งที่สี่แล้ว สี่แล้วนะ
ถูกต้องแล้วในครั้งนี้เนี่ยเขาทำอะไรบ้างทำเพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสดเลยนะคะผ่านทางโทรศัพท์กับพี่หญิงลีศรีจุมพลค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หญิงลีนะคะ

ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าการผ่าตัดครั้งที่สี่นี้ทำอะไรมาบ้างคะ
สำหรับครั้งที่สี่นะคะ ซึ่งหญิงลีก็ ได้ปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็มีดุลพินิจว่า
ถ้าเกิดว่าเก็บรายละเอียดช่วงคางกระพุ้งตรงใกล้ๆมุมปากที่มันยังแบบเหลือไขมันค่อนข้างเยอะไม่เข้ารูปหน้า ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ยังมีคลื่นแบบเหมือนมันมันขลุขระบ้างอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็
ผ่าตัดเล็กให้ซึ่งไม่ได้ดมยาสลบนานแต่ว่าเป็นฉีดฉีดน้ำเข้าน้ำเกลือให้หลับอะค่ะ ค่ะ
แล้วหญิงก็ค่อนข้างสบายใจเพราะว่ามันเล็กลงแล้วก็ ถ่ายคลิปวันหลังหลังจากวันผ่าหนึ่งวันนะคะ ก็ อืม
ก็ดูดีแล้วแสดงว่าในอนาคตก็จะดูดีไปเรื่อยเพราะว่ามันยังมีอาการบวมเนื้อบวมช้ำอยู่
ค่ะ ตอนนี้ก็พูดจาก็อาจจะยังไม่ค่อย เหมือนเหมือนเหมือนมันยังเป็นแผลที่กระพุ้งแก้มด้านในนะคะ ไม่ถนัดเท่าไหร่
ค่ะพี่หญิงลีคะ ค่ะตอนนี้เนี่ยพี่หญิงลีกังวลเรื่องปัญหาอะไรมากที่สุดคะ
ปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าปัญหาเรื่องของใบหน้าที่มันเปลี่ยนไปในตอนนี้ค่ะ
ใบหน้าเปลี่ยนนี่ คือเราผ่าตัดกลับมาแล้วมันจะเหมือนเดิมได้เต็มร้อยหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ
แต่หญิงคิดว่า อาจจะไม่ไม่ไม่แย่แล้วแต่ดีกว่าตอนที่หน้าใหญ่หน้าบวมนั้น ดีกว่าแน่นอนใน ความรู้สึกของหญิงนะคะ ความ กังว ค่ะ อืมอืมค่ะ ค่ะ
ความกังวลของหญิงก็ไม่มีแล้วตอนนี้เพราะว่ากล้ามเนื้อขาหญิงมาเต็มที่
แต่ว่ามันยังไม่โตมันคงจะใช้เวลาไปเป็นหลายเดือนผ่านไปที่จะสวยงามเหมือนเดิม
แต่อาจจะไม่รู้ว่าเหมือนเดิมไหมแต่ที่แน่หญิงวิ่งได้ขึ้นบันไดได้หลายรอบโดยที่ไม่ต้องโหนบันได

หญิงมีศักยภาพกลับมาในด้านของร่างกายแล้วค่ะ
พี่หญิงลีคะแล้วหลังจากนี้เนี่ยค่ะคุณหมอได้บอกไหมคะว่าเราจะต้องมีการผ่าตัดอีกรอบนึงไหม
หรือว่าตอนนี้โอเคแล้วมากน้อยแค่ไหนคะ?
คือตอนนี้หญิงไม่อยากผ่าตัดซ้ำซ้อนนะคะเพราะว่ามันเจ็บแล้วมันก็แบบ
มันอาจจะไม่ต้องจำเป็นแล้วเอาแค่ไหนได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น
มันหลายครั้งแล้วหญิงไม่ไหวแล้วทีนี้ ในส่วนของ ธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันก็จะดีนะคะ
เช่นหญิงหยุดกินเนื้อเนื้อหลายตัวที่มันมีไขมันแล้ว
เนื้อขาเรามาหญิงหยุดกินไขมันนะคะแล้วร่างกายเราก็น้ำหนักเริ่มลดลงลดลง
ทำให้หญิงมีความคล้ายเดิมแล้วนะคะตรงหนอกด้านหลังที่มันปูดขึ้นมาตรงตรงตรงตรงช่วงท้ายทอยค่ะ ค่ะ
มันใหญ่รอบทั้งคอเลยตอนนี้มันลดลงมาแล้วมันยุบแล้ว
กล้ามเนื้อตัวทั้งแขนทั้งตัวนะคะเสื้อตอนนี้ก็หลวมแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันใหญ่ใหญ่ครึ่งบนนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าอาการนี้ดีขึ้นเรื่อย ครึ่งล่างดีขึ้นค่ะตอนนี้หญิงดีขึ้นเพราะว่า มีกำลังใจนะคะ รวมดีขึ้นแล้ว
มีกำลังใจทุกอย่างมีความหวังแล้วก็หญิงโชคดีที่พบคุณหมอ
ท่านนี้ที่ดูแลในส่วนของการผ่าตัด หลายครั้งที่คุณหมอก็ ใส่ใจรายละเอียดในความปลอดภัยมีเครื่องช่วยชีวิตทุกอย่าง
แล้วก็ หมายถึงว่าความสวยงามท่านก็ดูแลรักษาให้ให้
เหมือนแบบรอยเย็บรอยอะไรเล็กซึ่งหญิงเหมือนตายคืนตายเกิดใหม่นึกออก
ก็มีงานเข้ามาสองสามงานใกล้ใกล้นี้แล้ว
ใกล้นี้ก็จะมีงานกลับมาให้แฟนได้ติดตามกันแล้วใช่ไหมคะ
แล้วจะมีผลงานใหม่ด้วยไหม ผลงานใหม่ตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็น
อัลบั้มใหม่นะคะชีวิตดีดีค่ะ แล้วก็เพลงที่กำลังอัปเดตเข้าชาร์ตอยู่ค่ะ
ต้นช่วงนี้คือเพลงสามสิบจีบได้ที่หญิงลีก็โพสต์คลิปออกไปนะคะ
ในส่วนของการอัปเดตใบหน้าแล้วก็เพลงนะคะแล้วก็หน้าเวทีหญิงลี
มั่นใจว่าหญิงทำได้เต็มร้อยเพราะว่าหญิงชอบเต้นชอบสนุกร้องเพลง
แล้วก็ชอบคำคมพูดจาให้สนุกหน้าเวทีค่ะ โอ้สุดยอดมากค่ะพี่หญิงลี
ยังไงขอให้หายไวนะคะ ขอบคุณมากนะคะฝากคิดถึงแฟนๆทุกคนด้วย
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดี โอ้โห ต้องบอกนะคะคุณผู้ชมว่าเสียงพี่หญิงลีเนี่ย
สดใสนะ จากเดิมถ้ายังจำภาพกันได้ หน้าพี่หญิงลีเนี่ยบวม มาก ขาก็ลีบแล้วก็เล็ก มากเลย แทบจะเดินไม่ได้ เออเพราะว่าเทียบ กับไอโฟน ห้า แล้วขนาดนั้น จริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนไปดูรูปใน Instagram อะ สุดยอดใช่ค่ะอืมบวมมากเลยใช่ เขาบอ กว่าลีบ จนเหลือ ขนาดเท่า ไอโฟน ห้า ดิฉันจำได้ อืมถูกต้อง นะคะ อืม ตอนนี้ถือว่าอาการ
รวมดีขึ้นสิ่งสำคัญเลยคือพี่หญิงลีกำลังใจดีมาก
ดีมากจริงฟังจากเสียงเมื่อสักครู่นี้นะคะ